ช่วงนี้ดัชนีดาวโจรพุ่งเหลือเกินดาวโจรคือไอ้ขโมยขโจรนะฮะ
ดัชนีดาวโจรพุ่งทุกย่านไทยฮะและรอบนี้เนี่ยจะเป็นไข่ไก่
จะเป็นต้นไม้โดนดัชนีดาวโจรเล่นงานทั้งหมดครับดู เหตุแรกก่อน ค่ะ
เหตุแรกที่พังงาเหตุแรกที่พังงาคนร้ายมายัง
มาแล้วเดินมาเหมือนแผงบ้านตัวเองเลยเดินมาเหมือนมีความชำนาญเป็นพิเศษ
มองซ้ายมองขวามองตรงกลางจากนั้นมาขาทั้งสองทรุดลงไปกับพื้น
ทำไมอะไข่ขโมยไข่อยู่ข้างล่างเลือกแผงไข่ฮะ
เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดพังงาอยู่ในตลาดแห่งหนึ่งตลาดสด
อยู่ตำบลคึกคักอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาเนียน
ทำไมภาพมันเป็นสีไปมีขาวดำไปอ๋อเรื่องนี้คือ
แล้วอย่าไปยุ่งกับภาพมันเลยดูพฤติการคนร้ายดีกว่า
ขโมยไข่ไก่ไปกี่แผงหยิบไปเต็มที่เลยหยิบหยิบหยิบ
ใส่ถุงด้วยนะไม่เอาแผงไว้ด้วยฮะใส่ถุงแล้วเดินจากไป
พี่บ่าวสุพี่บ่าวครับพี่บ่าว สุวัสดิ์ พี่บ่าวเป็นเจ้าของแผงไข่ค่ะ ครับ
บอกโอ้โหนี่มันล้วงคองูเขียวหางไหม้อย่างกู ล้วงคอ
พี่เขาเปลี่ยนตัวเองเป็นงูเขียวหางไหม้คือเหมือนไม่ค่อยมีพิษสักเท่าไหร่
เพราะคนร้ายมาก่อคดีได้แบบเต็มเลยฮะคือขนาดไข่มันยังลักเลยอะ
โจรกระจอกเอ็งมาขอดีฉันก็ให้แล้วเป็นพ่อค้าแผงไข่ทำบุญมากกว่านี้อีก
แต่คนร้ายรายนี้ก็มาขโมยเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากใครมีเบาะแสแจ้งตำรวจภูธร
คึกคักนะ เดี๋ยวพี่สุพี่บ่าวสุเนี่ยเดี๋ยวแกจะเอาของรางวัลมาตบให้คืนนะฮะ
ชาวเน็ตบอกอย่าว่าแต่ไข่ไก่เลยชาวเน็ตคือคนย่านนี้นะ
ที่ตำบลคึกคักเนี่ยบอกน้ำชุบอะไรวะน้ำชุบ
น้ำชุบคือน้ำพริก น้ำพริกครับน้ำชุบคือน้ำพริก
น้ำพริกลูกเนียงปลาเค็มโดนขม้อยเม็ดนะครับ โดนหมดอะไรก็โดนอะ เอาหมดเลย
ย่านนี้โซนนี้นะฮะนี่คือเหตุการณ์ส่วนหนึ่งของดัชนีดาวโจรพุ่งจริงๆ